เคยเห็นน้าอยู่ในจอแก้ว น้าได้จากไปแล้วเมื่อวาน
ต่อจากนี้คงเป็นตำนานวงการตลกเมืองไทย
มอบรอย

ยิ้มเฮียอะไรไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว

น้าเล่นตลก เลยโดนตบตรงกลางกระบาล
เพื่อนคนนั้นมันคงรำคาญวันวันเล่นแต่มุกเดิม

อ่ากลับบ้านเราเลยนะพ่อเดินตามมาขึ้นรถนะ
พ่อเดินตรงมาเลยนะ
จอดไหนอะ รถจอดอยู่ที่ไหน ว่าไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ มึงบ้าเปล่าเนี่ย สะกิดอยู่ได้สะกิด
คุณผู้ชมฮะจากที่เมื่อวานนี้นะครับ
ที่เราได้ติดตามเรื่องการเสียชีวิตของนักคอมไปนะครับ

ก็คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของเมื่อวานกันหน่อย
ซึ่งจริงแล้วก็จะมีทางญาติ
แล้วก็มีคนในวงการไม่กี่คนนะครับ
ในการไปร่วมพิธีชาปนกิจนะครับ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะฮะ
นี่แหละครับก็คือบรรยากาศการชาปนกิจศพนครชวนชื่นหรือว่านายอาคมปรีดากุล
ดาราตลกขวัญใจชาวไทยมีขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายสามโมงนะครับ
ที่เมนวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
พิธีก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายรวดเร็วพร้อมมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด
ของโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดนะครับท่ามกลางคนในครอบครัว
แล้วก็เพื่อนพ้องในวงการเพียงไม่กี่คนที่มาร่วมพิธีนะครับ
โดยคนในครอบครัวก็จะมีเพียงคุณไอซ์นพัชรินลูกสาว
แล้วก็คุณแบงค์อธิกิจนะครับลูกเขยเท่านั้นเองนะครับ
ที่มาจัดหน้าที่ทำหน้าที่ในการจัดการพิธีนะครับ
ขณะที่แม่เอ๋ประภาษีภรรยาของนาคอม
เราทราบกันอยู่นะครับว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ส่วนลูกชายของนักคอมนะครับอีกสองคนก็ต้องถูกกักตัว
ก็ไม่สามารถที่จะมาร่วมพิธีได้นะครับ
มันใจหายมากเลยค่ะหนึ่งเลยนะคะ
พ่อเสีย คุณแม่ติดโควิดอยู่โรงพยาบาลมาไม่ได้
น้องชายกักตัวมาไม่ได้
ไม่มีครอบครัวไม่มีใครได้มางานพ่อเลย
มีแต่เราสองคนนะคะมันก็ค่อนข้างสะเทือนใจนิดนึง
หนูอยากบอกพ่อว่าแบบไม่ต้องห่วงน้องไม่ต้องห่วงแม่

หลังจากนี้หนูมั่นใจหนูจะดูแลแม่และครอบครัวให้ดีที่สุด
เท่าที่ลูกสาวคนนี้จะทำได้ค่ะ
นั่นนะครับก็เป็นคำเปิดเผยจากลูกสาวของนักคอม
ก็คือคุณไอซ์ขณะที่คนในวงการบันเทิง
มาร่วมไว้อะไรนักคอมเป็นครั้งสุดท้าย
อย่างเช่นคุณหนุ่มกัญชัยนะครับคุณตั๊กบริบูรณ์
คุณเจี๊ยบเชิญยิ้มคุณโกติอารามบอยคุณป๋องกะพล
คุณยูริซึ่งเป็นภรรยาของคุณบอลเชิญยิ้ม
ส่วนคุณบอลเองก็ยังคงอยู่ในช่วงของการกักตัวอยู่นะฮะ
คุณแจงภรรยาของคุณแจ๊สชวนชื่น
เพราะว่าคุณแจ๊สเองก็อยู่ในช่วงของการกักตัวเหมือนกันนะครับ
โดยได้ร่วมวางดอกไม้จันทร์หน้ารูปนักคอม
ที่ด้านล่างของเมนแล้วก็มีการเว้นระยะห่างกันนะครับ

ไม่ได้ส่งพวงกรีดมาไว้อะไรกันหลายคน
แต่เดิมนะฮะกำหนดพิธีชาปนกิจเวลา สิบห้านาฬิกา
แต่ว่าร่างของนาคอมนะครับมาถึงวัดเร็วกว่ากำหนด

ประกอบกับเมื่อวานนี้นะครับฝนตกลงมา
ทีนี้ทางครอบครัวก็เลยตัดสินใจ
ในการขยับช่วงพิธีการให้เร็วขึ้นกว่าเดิม
นะครับ นักคอมติดโควิด สิบเก้า
จากการถ่ายรายการหนึ่งเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน
มีคนที่ติดเชื้อในรายการนั้น
ทั้งคุณบอลเชิญยิ้มคุณแจ๊สชวนชื่น

ทางครอบครัวของนครเองก็ได้พานครไปตรวจ
แต่ว่าทางโรงพยาบาลแจ้งว่าน้ำยาตรวจหมดนะครับ
ก็เลยมีการตรวจอีกครั้งในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน
และทีนี้ก็รู้ผลการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
ในร่างกายของนครคือเย็นวันที่ สิบสอง เมษายน
ก็พบว่านักคอมติดโควิดสิบเก้านะครับ
นครเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลสินแพทย์ก่อนนะ
เราได้เห็นภาพของรถพยาบาลของโรงพยาบาลสินแพทย์เนี่ย
มารับนครที่บ้านนะครับ
แล้วก็มีการย้ายไปโรงพยาบาลวิพารามนะครับ

จากนั้นก็พบเชื้อโควิดลงปอด

ย้ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบรามาธิบดีจักรีนรึบดินนะครับ
ต่อมามีอาการโคม่าอวัยวะล้มเหลว

ซึ่งช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน
คุณไอซ์ก็มีการโพสต์ออกมาถึงอาการของคุณพ่อ
บอกว่าร่างกายของคุณพ่อไม่ดีเลยนะครับ
แล้วก็ไม่รับยาต่างๆด้วยนะครับแล้วก็มีการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของปอดเกี่ยวกับเรื่องของไตเรื่องของตับด้วย
คุณหมอเขาก็ทำงานเต็มที่นะครับคุณหมอให้ยาเต็มที่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนักคอมใส่ท่อช่วยหายใจ
เขาบอกการใส่ท่อช่วยหายใจเป็นสิ่งที่ทางการแพทย์จริงไม่อยากทำ
แต่ว่าต้องเป็นผู้ป่วยที่มีอาการวิกฤตเท่านั้น
การใส่ท่อช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยเนี่ย

บอกว่าผู้ป่วยจะรู้สึกทรมานเหมือนกันนะครับ
บางทีต้องวางยาสลบวางยานอนหลับกันเลย
เพราะว่าผู้ป่วยถ้าตื่นมาจะรู้สึกแบบเจ็บ

แต่ว่านั่นถือว่าเป็นขั้นตอนในการที่คุณหมอจะช่วย
เพราะว่าการให้ออกซิเจนทางปากให้ไม่ไหวแล้ว

แล้วก็ทำให้ออกซิเจนไม่เข้าไปในเลือด
ดังนั้นต้องใส่เครื่องใส่ท่อท่อช่วยหายใจเข้าไปในปอดเลยนะครับ
แต่ว่าถ้าปอดเนี่ยมันสู้ไม่ไหวนะครับ
แล้วก็มีจุดฝ้ามีด่างต่าง
เชื้อต่างมันจะเริ่มลุกลามไปทั้งที่ตับแล้วก็ไปทั้งที่ไต
ดังนั้นก็อาจจะมีการตับวายมีอาการไตวายได้อีกนะฮะ
คุณหมอเขาก็บอกมาบอกว่าทำเต็มที่แล้วสำหรับการดูแลนักคอม
ซึ่งจริงเรื่องของนครสัปดาห์ที่แล้วที่เรามาเล่าข่าวให้ฟัง
เรายังอัปเดตรายงานของอาการกันอยู่เลย
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่า๑สัปดาห์ผ่านมาจะเกิดเป็นข่าวเศร้าแบบนี้
แล้วก็พูดถึงนะคะบอกว่าพาพ่อค่อมขึ้นรถ
บอกพ่อให้นั่งข้างหลังกับนิลา
พยายามให้นิลาพูดกับตาตลอดทางที่ขับรถพาพ่อกลับบ้าน
ถามนิลาว่านิลาดูให้ทีสิลูกตาค่อมคาดเข็มขัดไหมลูก

หนูจะมองเห็นได้ยังไงล่ะคะคุณตาตัวใสขนาดนี้
ขอดูภาพอีกทีได้ไหมที่มีการโพสต์ไว้อ๋อ หลานสาวกอดกับคุณตา ล่าสุดที่
แต่เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ทำพิธีชาปนกิจเสร็จสิ้นแล้ว
ก็จะมีการเก็บอัฐิเลยนะครับแล้วก็ประกอบพิธีต่อไปนะฮะ
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของนคร
รวมถึงทุกครอบครัวด้วยนะครับที่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วก็ที่สำคัญนะฮะใครที่ยังไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
วันนี้มาตรการเริ่มแล้วนะมาตรการในการแบ่งโซนพื้นที่
ทั้งสีแดงเข้มสีแดงและสีส้มนะครับ
ขอให้ดำเนินกิจวัตรประจำวันของท่านตามมาตรการต่างนะฮะ
ต้องทำอย่างเข้มงวดด้วยนะคะแล้วก็ตรวจสอบว่าแต่ละพื้นที่นี้มีมาตรการอย่างไร